คนไทยยกเอาเรื่องพระภูมิเจ้าที่ให้แก่พราหมณ์เพราะศาสนาพุทธไม่ส่งเสริมพิธีกรรมในเรื่องการตั้งเครื่องสังเวย
ชีวิตของคนไทยทั่วไปอยู่ใต้วัฒนธรรมของศาสนาพุทธ ถึงแม้จะมีวัฒนธรรมของอินเดียแทรกเข้าไปบ้าง ก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด
วัฒนธรรมไทยที่ได้มาจากศาสนาพุทธก็คือวัฒนธรรมในการครองชีพได้แก่การทำมาหากินความสัมพันธ์กับคนอื่นในสังคมความเคารพต่อบิดามารดาและมารยาทในการปฏิบัติตน
ซึ่งศาสนาพุทธได้กำหนดไว้ในพระวินัย คนไทยซึ่งได้บวชเรียนแล้วก็ได้จดจำออกมาปฏิบัติและสอนคนอื่นๆ จนเกิดเป็นธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน